ที่หลายจังหวัดเขาก็มีเอกลักษณ์ในการจัดงานที่แตกต่างกันออกไป
แต่ที่ปลวกแดงจังหวัดระยองเนี่ยนะคุณผู้ชม
เขามีงานที่มันเป็นงานแฟนซีหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยมันเป็นการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะ
งานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นงานประเพณีท้องถิ่น
จัดสืบทอดกันมายาวนานเป็นประจำทุกปีในช่วงออกพรรษาแบบนี้
โดยผู้คนในอำเภอเขาจะแห่กันมาทำบุญตักบาทเป็นจำนวนมาก
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือน้องควาย

ก็จะมีการประกวดแข่งขันควายประเภทต่างด้วย
อย่างเช่นควายตกแต่งสวยงาม

ประเภทควายสวยงามตามธรรมชาติ

คือควายแท้ไม่มีวัวผสมเลย
และการแข่งขันวิ่งควาย
วัน อะไรขนาดนั้น
แต่สิ่งที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือ
ในงานเนี่ยเขาจะมีคนมาลงทุนแต่งตัวแฟนซีกันด้วย
แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะได้แบบนี้คุณ
เป็นสังทอง สังทองกับเงาะป่า อ๋อสังทองเหรอ เคยเห็นทองทอง
แล้วเมื่อสักครู่นี้แต่งเป็นยุง
อยู่ในกระทะทองแดงคือเยอะเลยอะค่ะก็ทำให้สร้างสีสันให้ชาวบ้านเนี่ยเขาหัวเราะชอบใจเนี่ยยุงคุณรู้ไหมอันนี้ยุง ควายแดงกับยุงดำนะคะวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ มากับควายแดง
ก็เป็นการส่งเสริมอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้สืบทอดต่อไป
อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอปลวกแดงด้วย
ยังเป็นการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในท้องถิ่น
ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและส่งเสริมการเลี้ยงควายอีกด้วยเห็นไหมล่ะ
โถเอ้ยไประยองฮินึกว่าจะไปขี่ม้าฮิ ไปขี่ควายนี่แหละ
คือที่เนี่ยเขาสืบทอด ประเพณีนี้มายาวนานแล้วนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่มาร่วมในขบวนแฟนซีแบบ นี้ด้วยครับอืมครับ
เด็กก็จะได้ซึมซับเรื่องประเพณีไปด้วย ที่ชนบุรีก็มีเหมือนกัน
ถูกต้องวิ่งควายใช่ไหม
เป็น Buffalo Racing Buffalo Racing
สนุกสนานกันไปแบบนี้ก็ดีนะที่เราได้เห็นคนรุ่นใหม่ร่วมกันช่วยสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ
เอาล่ะออกพรรษาแบบนี้พาไปอีกหนึ่งจังหวัดที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ที่นั่นเขาก็หันศาไม่แพ้กันแล้วที่สำคัญนะมีหนี้ออกมาเดินขบวนชูชก
เฮ้ยไม่ใช่ชกแบบนั้น ชูชกคือกินอิ่มพุงแตกเลย
นี่แหละครับมาเป็นวงแบบนี้เลยครับเป็นขบวนนะครับ
พอแล้ว
ชูชกผมบอกแล้วนี่เป็นขบวนแบบนี้เลยครับ
ไม่ใช่พุงย้อยแบบนี้อยู่ในตำนานที่เขาล่ำลือกันไง
มีตั้งแต่ในอดีตครับในช่วงของวันออกพรรษา
และยังมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
โดยจะมีตัวแสดงเนี่ยนะครับ ใช้ผ้าจีวรพระเก่าๆเนี่ยมาพันตัวเอาไว้แล้วก็ใส่หน้ากาก
ชาวบ้านเขามักเรียกว่าอ้ายห้าว อ้ายห้าวเนี่ยมันจะวิ่งออกไปไล่คนดู
สร้างความสนุกสนานให้กับคนที่เข้ามาร่วมชมแล้วก็มาร่วมทำบุญกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือบรรยากาศในงานขบวนนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีริ้วขบวนแห่ชูชกอย่างที่เห็นไปตัวเริ่มเทิมเลย
แล้วก็ขบวนเทศมหาชาติเวชสันดรชาดกทั้งสิบสามกัน
เคลื่อนขบวนผ่านตลาดสดเทศบาลไปจนถึงบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงงานประเพณีออกภาษาแล้วก็การละเล่นตาชูชก
นับเป็นประเพณีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา
เนื่องจากเป็นการสิ้นสุดระยะเวลาจำพรรษาของพระพิสุสงฆ์นั่นเอง
ซึ่งพุทธศาสนิกชนนะครับจะเข้าวัดทำบุญตักบาท
รักษาศิลป์ฟังเทศมหาชาติอีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์อีกด้วย
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่จังหวัดสุโขทัย
แต่ว่าในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาก็มีการเล่น
แล้วก็มีขบวนออกมาแบบนี้ในช่วงของวันออกพรรษาครับ
ถูกต้องแล้วก็เป็นสีสันนะที่แต่ละจังหวัดเขามีการจัดขึ้นนะคะ
ก็สนุกสนานกันดีประชาชนก็ออกมามีส่วนร่วม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายที่ทำให้เราเข้าวัดทำบุญตักบาทกันด้วย
ได้บุญด้วยนะ สุดยอดจริงเอาคุณผู้ชมค่ะ สุดยอด
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดิฉันไปชนบุรีมา
เอาของไปแจกคุณผู้ชมมันถึงตลาดกันแล้ว

เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปตลอดหาความอร่อยกันต่อที่จังหวัดชนบุรี
ร้านนี้เป็นร้านข้าวต้มเป็ดที่ขายมาอย่างยาวนาน
เขาชื่อร้านข้าวต้มเป็ดเจ๊กตรงเจ้าเก่าหน้าเก๋ง

แปลว่าถ้าคุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดชนบุรีเนี่ยจะต้องรู้จัก

เพราะฉะนั้นตามไปหาความอร่อยพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้ไม่ต้องพาคุณผู้ชมมาตลอดกินหาความอร่อย

ที่มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เยอะมากเลย
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าร้านอาหารไม่เด็ดจริง

วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความอร่อย
กับร้านข้าวต้มเป็ดเจ๊กตรงหน้าเก๋งเจ้าเก่า
ร้านนี้เนี่ยนะคะเป็นสูตรดั้งเดิมขายมาตั้งแต่รุ่นอากงแล้วค่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ในโซเชียลเขาบอกว่า

ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยค่ะ

ร้านอยู่ในซอยนี้ค่ะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ร้านเจ๊กตงหน้าเก๋งเจ้าเก่า
อีกหนึ่งร้านอร่อยประจำจังหวัดชนบุรี
ที่คงความอร่อยมาอย่างยาวนานกว่า แปดสิบ ปี
เป็นร้านข้าวต้มที่ยืนปรุงข้าวต้มกันหน้าร้าน

ปรุงตามสูตรโบราณแบบที่คนจีนนิยมรับประทาน
พร้อมอัดแน่นมาด้วยเครื่องต่าง
ที่ทั้งสด สะอาด และมีคุณภาพ
การันตีความอร่อยด้วยลูกค้าที่เนืองแน่น
ในร้านทุกวันแบบนี้
ตอนนี้ไม่ต้องอยู่กับทายาทผู้สืบทอดความอร่อย
ของร้านเจ๊กตรงหน้าเก๋งเจ้าเก่านะคะ

พี่จี๊ดคะ ร้านเจ๊กตงเนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้ว

ประมาณแปดสิบได้แหละเกือบแปดสิบ

มีเป็ดซี่โครงหมูกระเพาะปีกคอขา
แล้วเมนูไหนเป็นเมนูที่ขายดีที่สุด

ข้าวแห้งเป็ดเหรอคะ แล้วก็

ซี่โครงกับกระเพาะเป็นข้าวต้ม

ปลาจะนิยมกินกันเยอะแล้วตอนนี้

เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีมาก

ค่ะ สี่สิบบาท ราคาเริ่มต้น สี่สิบ บาทใช่ไหมคะ

อยากใส่อะไรลงไปในข้าวต้มเราบ้าง
ได้ค่ะ บาง บางคน จะสั่งรวมทั้งร้าน ได้ หมดเลยค่ะ
รวมทั้งร้านคือเอาโต๊ะเก้าอี้ไปด้วย

เมนูแรกข้าวต้มปลานะคะ

เป็นปลาช่อนสดปลาช่อนทะเล
เพราะฉะนั้นไม่มีกลิ่นคาว
เนื้อปลาไม่เละไม่ยุ่ยนะคะ

ใส่คู่กับนี่ค่ะเต้าเจี้ยวยำโอ้โห

ไปดูที่ข้าวต้มต่ออีกก็แล้วกัน
เป็นข้าวต้มซี่โครงหมูกับกระเพาะหมู

ข้าวต้มซี่โครงหมูกับกระเพาะหมูนะคะ
คือข้าวเนี่ยค่ะข้าวต้มของที่เนี่ย
จะไม่ได้ต้มไว้จนเละ
แล้วก็ไม่ได้แข็งแห้งจนเกินไปด้วย
ตัวข้าวจะมีความนุ่มพอดีพอดี
ผสมกับน้ำซุปที่กลมกล่อมมาก

เพาะหมูไม่ได้มาเป็นวิญญาณกระเพาะนะคะ

มาเป็นแบบชิ้นใหญ่แบบนี้
มาดูเมนูเด็ดของร้านอย่าง
ข้าวแห้งเป็ดกันบ้าง

มันดีมากคุณผู้ชมค่ะ

ยว มันนุ่มมากเลยอะ
ที่นี่มีสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำเป็ดยังไงคะ?

คือตอนแรกคิดว่าจะเหมือนเราทานพวกเป็ดพะโล้ทั่วไป
แต่อันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องเทศ

ในนี้ก็จะมีข้าวที่เป็นข้าวแห้ง
มันก็จะได้อีกความรู้สึกหนึ่งที่แตกต่างจากการเป็นข้าวต้ม

มันจะมีความเหนียวเหนียวหนึบนิดนึง

โอ้โห ว้าว พี่จี๊ดคะร้านเนี่ยอยู่ใกล้กับอะไรสังเกต

เห็นเลยร้านที่คนต่อแถวเยอะอยู่ในซอย
ร้านเจ๊กตรงหน้าเก๋งเจ้าเก่า
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงย้ำอีกทีค่ะ
โมงครึ่งกินได้เลยถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
วันนี้นอนตาหลับแล้วค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดมาชนบุรีนะคะเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องจริง
วันนี้ขอบคุณพี่จี๊ดค่ะ ขอบคุณค่ะ

อย่าลืมมาลิ้มลองความอร่อยของรสชาติข้าวต้มสูตรโบราณ
ที่รสชาติของรุ่นกงยังคงอยู่ไม่จางหาย
แม้ขายมานานนับหลายสิบปี
รับรองอิ่มอร่อยในราคาสบายกระเป๋ากับรสชาติหลักพันอย่างแน่นอน
สุดยอดคุณผู้ชมค่ะ
คือมันดีมันฟินมากมัน
อร่อยมากจริงคุ้มมากเลยนะครั้งหนึ่งถ้าเราไปชนบุรี
ในโซเชียลเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปกินร้านนี้

ฉันตาหลับเลยอะอิ่มนอนสบายตื่นสาย

สุดยอดเลยไปลองกันให้ได้นะครับที่จังหวัดชนบุรี

ช่วงหน้าเดี๋ยวจะไปทำบุญไหว้พระ

เออเดี๋ยวจะพาไปนะครับขอพรหลวงพ่อ
ที่ว่ากันว่าเขาให้จริงอะไรจริงนะครับ
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ขุดพบโดยบังเอิญ

อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามช่วงหน้าครับ